นี้เราไปดูบรรยากาศสดนะฮะนี่สองที่อยากดูที่ไหนฮะ
รัฐสภายังแค่ตั้งโต๊ะอยู่นะฮะการแถลงจัดตั้งรัฐบาล
ดังนั้นอยากดูคุณชูวิทย์งั้นไปดูกันเลย
คุณชูวิทย์แฉปิดฝาโลงคุณเศรษฐานะครับ
แต่สัญชาติ ซามัว
ซามัว เป็นสัญชาติ ตั้งอยู่ใกล้ๆนิวซีแลนด์
คือสวรรค์ของนักเลี่ยงภาษี
ร่วมกับเอ้าหานอมินีอีกแล้ว

เฮ้ย ท่าน

เฮ้ย นี่ท่านประธาน

หรือท่านเป็นประธานบริษัทเนี่ย
เพราะว่าท่านไปหุ้นยังไงอะกับบริษัทต่างด้าวซามัว
ท่านเป็นรปภอยู่มุกดาหาร
ท่านปลอมตัวมาแน่ๆเลย

เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยก็รอปภ.
ไอ้ครั้งนี้ก็รอปภอีก

ว่าท่านตัวจริงหรือตัวปลอม
นี่ก็เป็นรปภชื่อโชคชัย
นี่ท่านท่านจะปลอมตัวท่านเป็นประธานบริษัทเนี่ย
ท่านต้องอย่าหลอกผมนะใส่ชุดรอปภ.
แต่ถือหุ้นเนี่ยในบริษัทที่มีที่ดินอยู่สุขุมวิทนะ
มูลค่าเป็นพันพันล้าน

นายโชคชัยรูปคมคนเมื่อกี้

เป็นรอปภชื่อโชคชัยรูปคำอยู่ที่ไหนครับ

แต่สัญชาติฟังดีๆนะครับ ซามัว
ฝั่งฮ่องกง ชั้นที่
เดี๋ยวคุณจะไม่แน่ใจผมเดินทางไปที่อยู่ตามนี้ครับ

ทีนี้มีการปลดจำนอง
คุณรู้ไหมครับ
คุณคิดว่าเจ้าของเนี่ยจะไปปลดจำนองเองหรือเปล่า เพราะมีหนี้หนึ่งพันล้าน
มีการปลดจำนอง หนึ่งพัน ล้าน ซื้อหุ้นสีวแลนด์
ซื้อหุ้นสีแลนด์ร้อยเจ็ดสิบห้า ปลด จำนองกับแบงก์กรุงเทพ หนึ่งพัน
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อะ คุณตามผมทันแล้วใช่ไหม
อันนี้ผมไปตามทีละ step นะอะต่อมา

ต่อมาวันศุกร์ ดูนะ วันจันทร์ สิบเอ็ดมีนาสิบสี่มีนาห้าเก้า
นอมินีซามัว คลาวด์ซิตี้ ถือหุ้น สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด
วันจันทร์ ปรูดเปลี่ยนจาก

บริษัทไทย เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อกี้รปภคนเมื่อกี้นี่ก็ถือหุ้นห้าสิบเอ็ด
ถูกไหมครับ เป็นบริษัทไทย แต่วันจันทร์ ปุ้ง
กลายเป็น บริษัทต่างด้าว เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เอา
มึงสองวันศุกร์ไปวันจันทร์นี่เปลี่ยนอะไรนะ และสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะอะไร
เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้คุณฟังเป็น step step นี่คุณเห็นไหม
นี่กลายเป็นต่างด้าวแล้วนะ นี่ยังไทยอยู่นะ
นี่เป็นต่างด้าวแล้วนะ ทีนี้ใครเป็นคนดำเนินการ
มันจะต้องมีคนสิครับ ไม่ใช่แบบที่นายเศรษฐาพูด
แสนสิริไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่เป็นเรื่องของคนขาย
ผมไม่รู้เรื่องผมคนซื้อผมไม่รู้เรื่องเที่ยวนี้แหละ
ผมจะจับคุณคามือ เป็นปลาไหลดีนัก
สังเกตชื่อนี้ไว้ครับ นายพระทสน อริยชัยนันท์
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสกล
กรรมการผู้มีอำนาจ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ก็ทิ้งไว้หนึ่งหุ้น
แบบฟอร์มเดียวกันไหมไอ้พวกถือหนึ่งหุ้นเป็นคนทำงาน
แต่ไอ้พวกที่เหลือเนี่ย ไม่ได้ทำงานเช่นเดียวกันกับ
จำแม่บ้านที่มหาสารคามได้ไหมถือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์

แต่นายสมศักดิ์เป็นคนดำเนินการหมด
เที่ยวนี้ นายสมศักดิ์ก็คือแบบเดียวกับไอ้พัฒสนเนี่ยหรือนายสกล

แล้วบริษัทนี้เป็นทำไมมันเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่เหรอ
แล้วเจ้าของที่เนี่ยอยู่ใจกลางสุขุมวิท
วันที่โอนเนี่ย มันวันศุกร์
วันจันทร์มันเปลี่ยนเป็นต่างด้าวแล้ว
แม่งขายที่อีกเอ้าไอ้

วันจันทร์ที่สิบสี่เป็นต่างด้าวแล้วนะ

เอาละเที่ยวนี้ปัญหาก็คือ

คุณเป็นบริษัทไทยเมื่อวันศุกร์
คุณเป็นบริษัทต่างด้าวเมื่อวันจันทร์

ตอนบ่ายคุณไปขายที่

หกหมื่นห้าพัน ยังไม่จบ

ขายล้านหนึ่งแสนนี่สุขุมวิทสิบสองติดถนน

คุณชูวิทย์คือก่อนแถลงคุณชูวิทย์บอกว่า

จำนวน สิบสาม ไร่กลางเมืองสุขุมวิท
ระบุว่าโฉนดแปลงนี้คือต้นเหตุ

เป็นชื่อของเด็กชายเศรษฐาทวีสิน เป็นที่ดินที่เป็น ค่ะ
บ้านดั้งเดิมของนายเศรษฐา
ซึ่งคุณชูวิทย์ได้ซื้อไว้เมื่อปีสี่สอง
แล้วคือหลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็มาขอซื้อคืนด้วยนะ

ส่วนเมื่อกี้เหมือนมีละครด้วยนะ
เหมือนกับเป็นซิตคอมสั้นมีตัวละคร

พอเปิดเสื้อออกมาอ้าวเป็นนอมินี